ต้องบอกว่าคนไทยเราสามารถซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลได้ในราคา แปดสิบ บาท
ถูกไหมคะ แปดสิบ บาทนี่แหละค่ะ ถูกค่ะ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นผลงานแล้วก็เป็นภารกิจหลักเลย
ของคณะกรรมการชุดใหม่ที่มีการเข้ามา
ปรับโครงสร้างการจัดสรรโคต้านะคะ
เพื่อให้รายย่อยสามารถซื้อสลากได้อย่างทั่วถึง
และก็ซื้อได้ในราคาต้นทุนด้วย

สลากินแบ่งรัฐบาลขายในราคา แปดสิบ บาททั่วประเทศ
มาตั้งแต่งวดที่ สิบหก มิถุนายน ปี สองพัน
หลังคณะกรรมการสลากินแบ่งรัฐบาลชุดใหม่
ที่นำโดยพลโทอภิรัตคงสมพงศ์
ประธาน สลากกินแบ่ง รัฐบาลเข้ามาดำเนินการ ผมสื่อประเมิน ใช่ครับผมยืนยันฮะว่าสลาก ทุกแผงมีแปดสิบบาท นะฮะส่วนเรื่องการรวมชุดเรื่องอะไรก็กำลังแก้ไขกันอยู่แต่ว่าการรวม
นั้นถือว่าน้อยลงมากเนื่องจากเรามีการทำเรื่องเลขไม่สวยมีการออกเลขหน้าสามตัวนะครับมีการ ยกเลิกรางวัลแจ็คพอตต่างๆทำให้การรวมชุดนั้น น้อยลงไปมาก แนวทางการดำเนินงานแบ่งเป็น สาม ระยะคือ
ระยะที่หนึ่งการจัดระเบียบและบังคับใช้กฎหมาย
ระยะที่สองการปรับแผนและทิศทางการจำหน่ายสลาก
และระยะที่สามการแก้ปัญหาอย่างยั่งยืนและเป็นธรรม
ระยะที่หนึ่งกำหนดราคาสลาก แปดสิบ บาททั่วประเทศ
ยกเลิกรางวัลแจ็คพอตเพิ่มการออกรางวัลเลขหน้าสามตัว
ยกเลิกการจัดสรรสลากให้กับนิติบุคคล
และจัดสรรสลากให้รายย่อย ห้า เล่มต่อราย
ระบบเน็ตแบงค์และเคาน์เตอร์ของธนาคารกรุงไทย
ในราคาต้นทุนที่ เจ็ดสิบ บาท สี่สิบ สตางค์
เพิ่มจำนวนสลากจาก สามสิบเจ็ด ล้านฉบับคู่เป็น หกสิบ ล้านฉบับคู่
ระยะที่สามจะพัฒนาระบบซื้อจองล่วงหน้าให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น
เสนอร่างแก้ไขพระราชบัญญัติสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลพศ สองพัน
ขณะนี้อยู่ในตอนต้นของระยะที่
ก็เดินมาทางมาถึงประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ก็ในระยะที่สามคงจะใช้เวลาอีกอีกไม่นาน
ตอนนี้อยู่ในเรื่องของการ ปรับปรุงข้อบังคับระเบียบ
ในการต่ออายุสัญญาให้กับ องค์กรมูลนิธิต่างๆนะครับ

ต่อไปถ้าใครที่ผิดสัญญานะครับที่มีประวัติในห่วงที่เราดำเนินการมา

การแก้ไขกฎหมายหนึ่งในนั้นก็คือการแก้ไขเกี่ยวกับสัด
ส่วนรายได้จากการจำหน่ายสลากที่ร้อยละหกสิบเป็นเงินรางวัล
ไม่ต่ำกว่าร้อยละยี่สิบสามเป็นรายได้แผ่นดิน
และค่าใช้จ่ายในการบริหารงานไม่เกินร้อยละ
ซึ่งคาดว่าจะเสนอเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีได้ภายใน หนึ่งถึงสอง เดือนข้างหน้า
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน